แต่ทำไมเนาะเส้นขอบฟ้าเสาไฟเนี่ย

คือแบบ เหมือนกับต่าง คนก็รู้สึกว่าสองคนนี้ห่างกันอยู่ ทำไมอะคะ
แต่เบลล่าเป็นคนพัทยาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตั๊กแตรด
ไปไหนแล้วเขาบอกเบลล่าเนี่ยเป็นเด็กพัทยาอยู่แล้วใช่ไหมบ้านนางอะ
บ้านนางอยู่พัทยานะเบลล่ารานีเนี่ย
กับหนุ่มเวียเนี่ยเขาบอกมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันมาเป็นระยะระยะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำคือระมัดระวัง

ล่าสุดเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าเวียกับเบลล่าเนี่ย อาจถึงข่าวโป๊ะแตกกันล่ะ
จับผิดเหมือนกันคุณซูมรูปวนไปวนมา
แล้วก็พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเวียกับเบลล่าเนี่ยได้เที่ยวพัทยาด้วยกันจริงหรือเปล่า
อันนั้นคือวงกลมวงกลมไว้คือหมายถึงอ๋อมันเป็นจุดเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะ
โดยจากการที่สาวเบลล่าพร้อมแก๊งเพื่อนได้ไปเที่ยวพัทยาในช่วงเวลาเดียวกันกับเวีย
ก็ได้ลงภาพว่าพัทยาเหมือนกัน
งานนี้ก็เลยการซูมภาพกันแบบชัดทั้งชายหาดเสาไฟเส้นขอบฟ้า
นะฮะเหมือนกันเกินไปแบบนี้จะไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าหรือ

พี่จริงบางคนก็อาจ ก็มันก็มีจุดเดียวกัน
อืมคือเขาก็อาจจะไปด้วยกันแต่ว่ามันก็
ใครครับเหมือนพระนางกันเจอกันแต่ก็ไม่เจอกัน อ๋อเดินเดินสวนทางกันไปที่เดียวกัน ที่พักผ่อน

ใส่หัวเนี่ยฮะ เออนั่นแหละ

ที่จะลงรูปคู่กันไงถูกไหม

เป็นแฟนก็ล่าสุดก็ไปถามบอกว่าพี่เวียให้